สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันนัทชายกิตโมกค่ะ
คุณผู้ชมหลายคนถามกันเข้ามาเยอะเหลือเกินนะคะเกี่ยวกับข่าวลือ
ประเทศไทยของเราเนี่ยจะมีพายุพัดเข้าอีกสามลูกค่ะ
แล้วจะเกิดสถานการณ์น้ำท่วมเหมือนปีห้าสี่หรือเปล่า
คำตอบนะตอนนี้ก็คือไม่ค่ะคุณผู้ชม
เพราะว่าในตอนนี้นะคะเราอยู่ในช่วงโค้งสุดท้ายของฤดูฝนนะคะ
นอกจากนี้ค่ะถ้าเกิดจะเกิดน้ำท่วมเหมือนปีห้าสี่เนี่ย
ประเทศไทยของเราต้องมีพายุพัดเข้ามา สามถึงสี่ ลูก
ติดต่อกันค่ะถึงจะเกิดน้ำท่วมเพราะฉะนั้นในปีนี้ค่ะ
การที่จะเกิดน้ำท่วมนะคะอย่างปีห้าสี่เนี่ยแทบเป็นไปไม่ได้ค่ะคุณผู้ชม
แต่จากการตรวจสอบค่ะเราพบว่าประเทศไทยเนี่ย
จะมีนะคะหย่อมความกดอากาศต่ำเข้ามาสลายตัวค่ะ
บริเวณภาคอีสานนั่นเองค่ะนี่อาจจะทำให้ประเทศไทย
มีฝนเพิ่มมากขึ้นหลังจากนี้ในช่วงวันที่ ห้า ตุลาคมค่ะ แต่จะไม่รุนแรงเหมือนก่อนหน้านี้นะคะ ไม่รุนแรงเท่ากับพายุเตี้ยนหมู่ แต่ก็ยังคงต้องเฝ้าระ
กันอยู่ต่อไปค่ะ คุณผู้ชมคะเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างค่ะ วันนี้ดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปที่อิตาลีค่ะ ไปดูที่นั่นนะคะ การท่องเที่ยวเริ่มกลับมาฟื้นตัวอีกครั้งค่ะ มีการขึ้นบินบอลลูนให้นักท่องเที่ยวนะคะ
ชมวิวมุมสูงค่ะชมความสวยงามของเมืองในประเทศอิตาลีค่ะ
คุณผู้ชมการบังคับบอลลูนเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ
เพราะว่าต้องดูทิศทางลมให้เป็นด้วยค่ะไม่งั้นเนี่ยอาจจะประสบอุบัติเหตุตกได้ค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ